มาฟังข่าวนี้เสียงจากคุก
เสียงจากคนในคุกสะท้อนออกมาถึงเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นในเรือนจำนะครับ
ที่ตอนนี้ครอบครัวของนักโทษชายนายหนึ่งที่ถูกจำคุก

แต่ว่าเขาติดคุกมาแล้วสามปีแล้วตอนนี้เขาเป็นนักโทษชั้นดีแล้วนะครับ
ปรากฏว่าเขาถูกผู้คุมทำร้ายร่างกายจับขังเดี่ยว
แล้วก็ไม่นำตัวไปรักษาอาการบาดเจ็บเสียงจากคุกนี้
ถูกเปิดเผยออกมาจากนางสาวแอนภรรยาของนายกริติกรประสมศรี
นักโทษชายเรือนจำธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ที่เดินทางเข้าเยี่ยมสามีที่เรือนจำเมื่อวานี้
ก่อนจะออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่า
สามีถูกจำคุกในข้อหาพยายามฆ่า
ต้องโทษจำคุกหกปีแปดเดือน
อยู่ในเรือนจำมาแล้วสามปีและเป็นนักโทษชั้นดีแล้วนะครับ
แต่เมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมาสามีเนี่ย
ถูกผู้คุมเรือนจำทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
โดยไม่ทราบสาเหตุและยังถูกนำตัวไปขังเดี่ยว
ไม่นำตัวไปรักษาอาการบาดเจ็บ

เวลาไปเยี่ยมก็ต้องเค้นสอบถามจากสามีว่ามันเกิดอะไรขึ้น

สามีเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุ
มีนักโทษชายทะเลาะวิวาดกัน

แต่กลับถูกผู้คุมใช้ไม้กระบองตีหลายครั้ง

แล้วก็เอาเท้ามาเหยียบหน้าอก
ทั้งที่ไม่ได้เป็นผู้ก่อเหตุนะครับ

ถูกผู้คุมทำร้ายบาดเจ็บสาหัสเช่นเดียวกัน
ฟังเสียงของภรรยาของนักโทษนายนี้หน่อยครับ
ก็ยังหายใจไม่ออกเดินไม่ค่อยไหว
แล้วก็รอยฟกช้ำก็ยังอยู่เหมือนเดิม

ก็สะโพกทั้งสองข้างเขียวช้ำไปหมดเลยอะ
พี่คือทั้งคือไม้กระบองยาวกว่าแขนอะ
ตีตีนับครั้งไม่ถ้วนแล้ว ลองคิดดูว่าคนเราอะ
หนูไม่เข้าใจว่าจริงผู้คุมมันมีสิทธิ์ตีนักโทษได้

แต่ทำไมถึงต้องตีนับครั้งไม่ถ้วน
แล้วทำไมแฟนหนูถึงเป็นคนที่โดนหนักที่สุด

ทุกคนพูดเป็นปากเสียงนะคะว่าแฟนหนูโดนหนักที่สุด
พ่อแม่เลี้ยงใหม่ไม่เคยตีขนาดนี้เลย
นอกจากครอบครัวคุณแอนแล้วนะฮะ
ยังมีครอบครัวของนักโทษชายอีกสองครอบครัว

เดินทางมาร้องขอความเป็นธรรมที่ศูนย์บริการร่วมกระทรวงยุติธรรม
โดยนายออสพ่อของนักโทษชายดิสยเดชหานเกียรติกล้า
เล่าให้ฟังว่าลูกชายถูกผู้คุมทำร้ายด้วยเช่นกัน

แต่ผู้คุมกลับไม่ยอมปฐมพยาบาล
แม้ว่าลูกชายทำผิดแต่ไม่ควรถูกลงโทษหนักขนาดนี้นะครับ

เขาใส่กุญแจมือ ลูกชายผม ตีแต่หน้าแข้ง ยันศีรษะ นะครับ
แล้วก็ใช้เท้าเตะหน้า ลุงชายผมสลบลงไปแล้ว คือชักคือช็อกแล้ว ครับ
ชักแล้วเขาบอกว่าอ๋อเขามีเขามียายากันชักคือไม้กระบองของเขาครับ
งัดปากลูกงัดปากลูกอ้าปากออกมาแล้วออกซิเจนโปะแล้วตีต่อทำอย่างนี้สองครั้งครับ
มันเหมือนเจตนาฆ่าหรือเปล่าผมไม่รู้นะ จากนั้นทางญาตินะครับ
ยื่นคำร้องแล้วก็เจ้าหน้าที่ได้สอบปากคำเพื่อเตรียมส่งเรื่องให้กรมราชธรรม
แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและเสนอประหลัดกระทรวงยุติธรรมพิจารณามา
ผมขออนุญาตที่จะแวะอ่านข้อความจากคุณผู้ชมนะที่ส่งมา
มันก็สะท้อนอะไรออกมาได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมส่งมาทางเฟซบอกว่า
เอาเรื่องนี้มาพูดข้างนอกคนข้างในจะลำบากคุณเข้าใจความหมายไหม
คุณเข้าใจนะรอบต่อไปผู้คุมอาจจะไม่ทำเองใช้นักโทษด้วยกันนี่แหละ
ถึงตายนะครับก็เป็นเสียงสะท้อนออกมาทีนี้
ทีมข่าวก็ต้องสอบถามทางด้านของผู้บัญชาการเรือนจำธัญบุรี
ต้องไปสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใช่ค่ะทางด้านของเรือนจำก็คือ
เกียรติกรปัธมทัศน์เป็นผู้บัญชาการเรือนจำธัญบุรีเนี่ย
บอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นมีภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกเหตุการณ์เอาไว้เหมือนกันพบว่าวันเกิดเหตุมีนักโทษสองคน
เขาทะเลาะวิวาดกันเรื่องของหนี้สินจนถึงขั้นทำร้ายร่างกาย
ระหว่างนั้นนักโทษชายกริตติกรได้เข้าไปช่วยหนึ่งในผู้ต้องขัง
เขาระบุว่าการเข้าไปช่วยเป็นการสร้างอิทธิพล
ผู้บัญชาการเรือนจำบอกแบบนี้ ไม่ใช่ไม่
หนึ่งในผู้ต้องขังนั้นเขาต้องการสร้างอิทธิพล อ๋อก็เลยเกิดการทะเลาะกันนะคะ
และต้องการตั้งตัวเป็นหัวหน้ากลุ่มบ้านรังสิต
กิดเหตุนะครับ ในขณะนั้นในขณะนี้นะคะได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วว่าผู้คุมได้กระทำเกิน
กว่าเหตุหรือเปล่าโดยได้ให้เจ้าหน้าที่รวบรวมพยาหลักฐานทั้งหมด
โดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่ในช่วงที่เกิดเหตุ
แต่ทีนี้กล้องที่บันทึกภาพได้เห็นเหตุการณ์ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่

จุดที่ตั้งกล้องวงจรปิดไกลเห็นเหตุการณ์ไม่ค่อยชัด
หากพบว่าเจ้าหน้าที่มีความผิดจริงๆนะคะจะถูกลงโทษทางวินัย

พร้อมกันนี้ยืนยันว่านโยบายของเรือนจำธัญบุรีห้ามผู้ต้องขัง
รวมตัวกันเป็นกลุ่มห้ามจับกลุ่มกัน
หรือสร้างตัวเป็นผู้มีอิทธิพลภายในเรือนจำเด็ดขาดค่ะ

ส่วนของผู้ต้องขังที่ทำร้ายกันมูลเหตุมาจากการทวงหนี้
แล้วก็มารุมทำร้ายกันอันนี้ก็ถ้าใครผิดก็ลงโทษทางวินัยของผู้ขังคนนั้นไปนะฮะ
แล้วก็ขยายผลไปในเรื่องของการลักลอบนำสิ่งของที่ไม่อนุญาตเข้ามา
ก็รู้สึกว่ากลุ่มนี้ก็จะมีส่วนผัวพัน
เนื่องจากว่าภายในเรือนจำเนี่ย ไม่อนุญาตให้ผู้ขังสูบบุหรี่แล้วก็สูบมียาเส้น
คือไม่มีบุหรี่และยาเส้นขายก็จะมีการพยายามที่จะลักลอบนำเข้ามา
ล่าสุดนี่ก็มีการติดต่อกับบุคคลภายนอกนำเข้ามา
ซึ่งเมื่อกี้ผมก็สอบปากคำแล้วก็รับสารภาพว่ามีการดำเนินการดังกล่าวจริง
เรื่องนี้นะครับเชื่อเลยว่าผู้สิทธิ์ข่าวหลายสำนักก็คงต้องตามติดกันต่อนะครับ
เพราะก่อนหน้านี้เรื่องของเรือนจำเรื่องของระเบียบต่างก็มีการลงโทษไปแล้วถูกต้องไหม
จากอธิบดีกรมราชธรรมนะครับตอนนี้ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้อีกก็ต้องให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายจริง
แม้จะอยู่ภายในเรือนจำก็ตามหลายคนบอกว่าภายในเรือนจำมันเหมือนอะไรที่แบบว่าเป็นที่มืด
ที่เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ทีนี้เรื่องของการตรวจสอบเพื่อความโปร่งใสเนี่ย
เดี๋ยวทีมข่าวจะติดตามต่อนะครับ